สำหรับปฏิบัติการของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง
ที่เข้าไปตรวจค้นแล้วก็อายัดทรัพย์สิน
ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
จุดทั่วประเทศมีจุดสำคัญในกรุงเทพเนี่ยห้าจุดด้วยกัน
หนึ่งในนั้นก็คือห้องพักของเบนท์เรสซิ่ง
ซึ่งเป็นสามีของนางเอกสาวชื่อดังคุณแพทย์นับประพานะคะ
ซึ่งเบนท์เรสซิ่งเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ปากคำกับตำรวจในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้นำหมายสารเข้าค้นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งค่ะ

ซึ่งเป็นห้องพักของนายอัครกิจวรโรจเจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่ง
สามีของนางเอกสาวชื่อดังนะคะแพทณปภาตันตระกูล
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามแผนปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง
จากการตรวจค้นพบอาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร สองกระบอก
ซึ่งมีเอกสารแสดงการครอบครองอย่างชัดเจน แต่ไม่เจอตัวเบนซ์เรซซิ่งค่ะ
เนื่องจากได้ขับรถออกไปตั้งแต่สามทุ่มก็เจอแค่คุณแพทย์ณปภาเท่านั้นนะคะ
ขณะเดียวกันก็ตรวจค้นรถตรวจค้นร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งรถของเบนซ์เรซซิ่งด้วยค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไร
ทรัพย์สินของเบนซ์เรสซิ่งเนี่ยก็ถูกซัดทอดนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด
ซึ่งก็คือรถลัมโบกินีราคากว่า ยี่สิบ ล้านบาท ที่ซื้อให้กับคุณแพทณปภาเมื่อไม่นานมานี้เอง
ตำรวจอายัดทรัพย์สินเอาไว้เพื่อรอพิสูจน์ว่าได้มาโดยสุจริตหรือเปล่า
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะว่าเบนซ์เรซซิ่งเนี่ยเชื่อมโยงกับคดียาเสพติดหรือเปล่า
เชื่อมั่นว่ายังมีกลุ่มคนในวงการบันเทิงที่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกเป็นจำนวนมาก

ตำรวจจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ล่าสุดนายอัครกิจหรือเบนท์เรสซิ่งติดต่อขอเข้าให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดถนนวิภาวดีรังสิตในวันพรุ่งนี้บ่ายสามโมงค่ะ
ส่วนการตรวจค้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งแถวแถวนนทบุรี
พบเคตามีนกว่า ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม มูลค่ากว่า สิบสาม ล้านบาท
จับตัวนายชัยวัดชูสายหรือแป๊ะเจ้าของบ้าน
นายชัยวัฒน์รับสารภาพว่าเช่าบ้านหลังนี้มาสองสัปดาห์แล้วค่ะ
ก็เช่าเพื่อนำยาเสพติดไปพักรอ รอการแบ่งขายตามออเดอร์
ทำมาแล้ว ห้า ครั้ง ได้ค่าจ้างรวมกว่า แปดแสน บาท
ขณะที่ผลการตรวจค้นเป้าหมายทั้ง สี่สิบ จุดทั่วประเทศ
ยึดทรัพย์ได้รวมมูลค่าประมาณ สองร้อย ล้านบาทนะคะ
มีทั้งทองมีทั้งรถหรูรถหรูเนี่ยสองคันค่ะ
จักรยานยนต์บิ๊กไบค์อีกหนึ่งคันและเงินในบัญชีกว่าหนึ่งแสนบาท